การประชุมสบคชุดใหญ่วันนี้หน่อยเชื่อว่าหลายท่านรอฟังข่าวกันอยู่นะครับ
วันนี้ที่ประชุมสบคชุดใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม
วันนี้ผู้ว่ากอทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็มาประชุมด้วย
ค่ะได้พบกันได้จับไม้จับมือกัน
ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่วันนี้นะครับ
พิจารณาผ่อนคลายมาตรการโควิดสิบเก้า

พื้นที่ทั่วประเทศให้เป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะฮะ
เป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับแต่เริ่มมีผลหนึ่งกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ
เรื่องของหน้ากากอนามัยนะฮะให้ประชาชนสามารถถอดหน้ากากอนามัยได้
แต่เป็นการให้ถอดด้วยความสมัครใจและมีเงื่อนไขก็คือต้องอยู่คนเดียว
นี่นะฮะ หากอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นที่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่พำนักเดียวกัน
ถ้าถอดหน้ากากอนามัยก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับไม่รวมกลุ่มในพื้นที่แออัด
ต้องอยู่ในที่ระบายอากาศได้ดี หากมีกิจกรรมที่จำเป็นต้องถอดหน้ากาก
อย่างเช่นต้องรับประทานอาหารต้องออกกำลังกาย
ต้องมีการให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของบริเวณใบหน้า ด้านศิลปะการแสดงอะไรพวกนี้
ก็ต้องระมัดระวังเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วควรสวมหน้ากากอนามัยทันที ค่ะ
ส่วนเงื่อนไขที่ยังต้องสวมหน้ากากอนามัยนะฮะ ก็คือ
อยู่ร่วมกับคนอื่นภายนอกอาคารที่ไม่สามารถเว้นระยะห่างได้มีความแออัด
รวมกลุ่มคนจำนวนมากระบายอากาศไม่ดีอย่างเช่นขนส่งสาธารณะ
ตลาดสนามกีฬาคอนเสิร์ตนี่ที่มีผู้ร่วมงานเกินกว่า สองพัน คน
นี่ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะฮะแล้วต้องขออนุญาตก่อนด้วยนะครับถ้าจัดงานนะครับ
สถานที่ภายในอาคารก็ให้สวมหน้ากากอนามัยนะฮะ
เพราะถือว่าเป็นสถานที่ที่อากาศไม่โล่งนะครับ
ชุดใหญ่ขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
หรือว่าสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน
เป็นให้เปิดถึงไม่เกินตีสองนะฮะ
จากที่ณขณะนี้เนี่ยเปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ
เริ่มหนึ่งกรกฎาคมเหมือนกันนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์รัชกิจประการบอกว่า
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติณปัจจุบันเข้าไทย
ถอดหน้ากากอนามัยได้ในบางพื้นที่ก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจด้วย
คาดว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้าไทยเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะครับ
เราตั้งใจว่าตั้งเป้าว่าจะให้มีนักท่องเที่ยวไม่น้อยกว่าเจ็ดล้านห้าแสนคนในปีนี้นะ
ซึ่งเหลืออีกหกเดือนนะครับแต่จะพยายามเร่งให้ถึงสิบล้านคนด้วยนะครับ
ก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะแต่เราก็ระมัดระวังตัวเอาไว้ก็ดีเหมือนกัน
ถูกต้อง มันก็จะคล้ายกับต่างประเทศไม่เพิ่งไปต่างประเทศมาไงเขาก็ไม่ได้บังคับเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย
ก็ต้องระวังตัวเอง ต้องระวังอย่างเราจะใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วก็เลือกที่จะใส่ก็ไม่เป็นไร
อย่างเราถอดอ่านข่าวนี้แต่ว่าเราก็ปฏิบัติอย่างเข้มงวดอยู่ตลอดอยู่แล้ว ครับ ใช่ค่ะ